คาราโอเกะนะคะที่เชียงใหม่ค่ะ
คือกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยบันทึกภาพ
กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาไปนั่งกินดื่มในร้าน

มุนไปเลยนี่นี่ลองดูนะมีคนเจ็บนั่งอยู่ใช่ไหม
นี่มันวิ่งเข้าไปปุ๊บนั่นอ้อม
เลยค่ะชุนละมุนชุลเกกันใหญ่เลยพนักงานในร้านก็พยายามตะโกนบอก
หยุดหยุดอย่าเอามือห้ามก่อนแล้วเอาเสียงห้ามก็แล้ว
ผู้ต้องหาทั้งสามคนไม่ยอมหยุดทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แล้วก็น้องชายของเขาที่ไปเที่ยวเลยสุดท้ายคือร้านต้องใช้วิธีหยุดหมากัดกันอะ
คือต้องเอาสายยางมาฉีดอะคุณ เนี่ยต้องฉีดขนาดนี้เลยแล้วเป็นแบบสายยางแบบน้ำแรงๆด้วยนะ
ยี่สิบนาทีกว่าคนร้ายสามคนนี้มันจะยอมหยุดแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ปรากฏว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะสร้อยคอทองคำของคนเจ็บ
เลี่ยมทองถูกกระชากออกไปด้วยพอไปเดินดูรอบรอบร้าน
คนร้ายมันแกะเอากรอบทองไปแล้วทิ้งพระพุทธชินราชเอาไว้ค่ะแล้วนี่ดูร่องรอยสิเห็นไหม
เป็นรอยขวนรอยอะไรตามตัวเลยแล้วคุณเห็นนิ้วนี่ไหม
นี่โดนกัดจนขาดอะ โดนกัดนิ้วจนขาด ฮะ โอ้โห
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะเป็นร้านอาหารและคาราโอเกะ
ที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ปิดทำการชั่วคราวค่ะ
ให้พนักงานกลับบ้านไปหมดเลย ได้คุยกับชาวไทยใหญ่นะคะ
เธอพาดูสถานที่แล้วบอกว่าเธอเพิ่งมาทำงานวันแรก
แจ็คพอร์ตเลย เมาไม่รู้เรื่องเลยแหละ คนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกค้าในร้านมากันสี่คน
เธอเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำก็มีผู้ชายหนึ่งในสามเนี่ย
ฉุดเธอพยายามดึงตัวเข้าห้องน้ำเธอก็ขัดขืนใช้เท้ายันประตูไว้
จนกระทั่งชายชาวต่างชาติที่เป็นคนถูกทำร้าย
มาช่วยเธอเอาไว้ เธอบอกเธอไม่รู้จักกับกลุ่มคนร้ายเลย ครับ
แล้วก็แลกเฟซบุ๊คกันเท่านั้น เขาดึงเสื้อหนูที่หนูจำได้เขาดึงเสื้อหนูเหมือนจะดึงหนูเข้าห้องน้ำแค่เท่านั้น
เขาเป็นชาวสวีเดนนะคะชื่อว่านายรอยอายุห้าสิบห้าปี
แล้วก็ไปพร้อมกับคุณดวงพรนะคะไปให้ปากคำกับร้อยตำรวจเอกทรงศักดิ์ปัญญาดี
รองสารวัตรสอบสวนสพสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ทางซ้ายเสื้อขาวนี่คือคนเจ็บนะชาวต่างชาติ
ทางขวาเนี่ยคนก่อเหตุนะคะ
คือคุณรอยเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาไปนั่งดื่มที่ร้าน
จัดงานฉลองวันเกิดให้ตัวเองกับน้องเขยที่บ้านภรรยา

ทีนี้จังหวะที่เขาเดินไปเข้าห้องน้ำก็เห็นผู้หญิงกำลังถูกทำร้าย

เขาก็เลยเข้าไปช่วยแล้วก็เตือนกลุ่มผู้ชายนั้นว่า
คุณอย่าทำแบบนี้ผู้หญิงเขาไม่เต็มใจ
เท่านั้นแหละพอกลับมานั่งที่โต๊ะ
ใครจะไปคิดว่ามาโดนรุมทำร้ายแบบนี้
เขาบอกเขาเสียความรู้สึกมากเลย And then I go. No, of course I'm feeling uh, yeah, bad. I feel feeling bad. I have pain here and everything. And this was the
ซึ่งภรรยาของคุณรอยก็เล่าด้วยว่าเธอกับสามี
ทำธุรกิจอยู่ที่สวีเดนมา สิบแปด ปีกว่า
แล้ว นี่เป็นการพาสามีมาเที่ยวประเทศไทยครั้งที่

พอเจอเหตุการณ์แบบนี้สามีคือเซ็งไปเลยอะค่ะ

เพราะว่าไปกันเจ็ดคนผู้ชายสี่ผู้หญิงสาม

หนึ่งในเจ้าของวันเกิดที่ไปจัดงานร่วมกัน
เข้าไปช่วยโดนกัดนิ้วขาดไปเลยอะค่ะ
โอ้โหตอนนี้น้องเขยเธอก็เลยต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตัวเธอเองก็พยายามตะโกนห้ามบอกอย่าอย่าทำแบบนี้
เป็นคนไทยทำแบบนี้ได้ยังไง

เอ้า แต่เธอบอกว่าอันเนี้ยไม่น่าเป็นเรื่องทำร้ายร่างกาย
น่าจะตั้งใจมาขโมยทองมากกว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ ทองมันก็หายช่วงที่ชุลมุน
ว่าเขาพวกเขานี่แหละเป็นคนดึงไป
เพราะว่า พอเขาลุกออกมาเขาบอกสร้อยเขาหายไปแล้วก็รอยกระชาก
พี่คิดว่าถ้าเขาไม่ต้องการ ทรัพย์สินเขา จะมาทำร้ายแกอะไร

กดแต่แกลงไปประมาณเนี้ย
ทีนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าเหมือนกันนะคะว่า
เห็นตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่กลุ่มคนก่อเหตุฉุดผู้หญิง
แล้วก็เห็นตอนในรอยไปช่วยจนชุนละมุนกัน
คู่กรณีมาสี่คนแต่มีแค่สามคนที่เข้ามาทำร้ายร่างกาย

ในรอยถูกทำร้ายหลายจุดเลย
ส่วนนายบุญลือที่ว่าเป็นน้องเขยของนายรอยเนี่ย
โดนกัดนิ้วนางด้านขวาขาดไปหนึ่งข้อ
พ่ออะ โอ้โหนี่แหม่ มันเป็นพฤติกรรมของคนจริงใช่ไหม

เขาบอกส่วนตัวอันนี้เป็นความคิดเห็นของเขาเองนะ
ส่วนตัวเขาคิดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุกับเด็กเสิร์ฟ

แต่เอาจริงก็ไม่ฟังไม่ฟันทง
เพราะทางฝั่งของพนักงานเสิร์ฟเธอก็เล่าแล้วว่า
แล้วเธอก็ไม่รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุเลย
มารู้จักตอนชงเหล้าให้เฉย
เอาเป็นว่าทิ้งหน้าที่นี้ไว้ให้กับตำรวจสพสันกำแพงก็แล้วกันนะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยจับกลุ่มคนก่อเหตุได้หมดทั้งสามคนแล้ว
นายสาอ่องนายเองคำและนายแดงลุงแสงนะคะ
คนนี้ยอมรับว่าทำร้ายฝรั่งจริง
แล้วก็ทำร้ายคนไทยกัดนิ้วเขาขาดจริง
เพราะไม่พอใจที่มาขวางการจีบสาว
แต่บอกไม่ได้เอาสร้อยคอทองคำไปเลยนะไม่ได้เอาไปจริง
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และร่วมกันลักทรัพย์นะคะจะนำตัวฝากขังศาลจังหวัดเชียงใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ
พฤติกรรมการจีบสาวของเขานี่แปลกมากนะ

คือจะฉุดเข้าห้องน้ำนั่นคือจีบเหรอ?